ในปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะคะ
ที่เธอได้รับการตั้งฉายาค่ะ

ประกาศกันเมื่อวานนี้กับฉายาเกาเหลาข้ามปี
ซิลตำแหน่งเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเลย
กับดารารุ่นพี่คุณบุ๋มปนัดดาค่ะ
เพราะว่าพิษจากที่จอดรถฟิตเนสนั่นแหละ

ต้องต่างคนต่างเดินค่ะ
ส่วนปี ห้าแปด นะคะความรักกับทายาทกาแฟดัง

ครองสถานะโสดมาได้สักพัก
พอสิ้นปีปั๊บสมาคมนักข่าวบันเทิงเลยมอบฉายา
ฉกดกกาแฟค่ะเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
แล้วก็เจ็บหนักไปอีกนิดย้อนไปปีห้าเจ็ดค่ะ
เป็นปีที่เรียกได้ว่าหนักสุดของนางเอกคนสวยคนนี้เลย
กับความรักกับอดีตสามีที่มันไม่ค่อยเวิร์คเท่าไหร่

พังลงในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีค่ะ
จนเป็นที่มาของฉายาว่ามือฉกตกสวรรค์นั่นเองค่ะ
ผิดกันกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะที่ตอนนั้นความรักของเธอกำลังหวานเวอร์

ด้วยการประกาศจดทะเบียนสมรส
กับอดีตนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นี่แหละ
เป็นข่าวดังแห่งปีตอนนั้นใครก็จำได้นะ

สาวเจนนี่เนี่ยชิลฟิลสะ
ซิลฉายาแบ๊วฉกทะเบียนค่ะ
จากสมาคมนักข่าวบันเทิงเช่นเดียวกัน
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
มาในฉายาสวยชิ่งสื่อค่ะ
ก็ถือว่าเป็นปีที่นักข่าวบันเทิงลงความเห็นกันแล้ว

ไม่ว่าจะออกงานอีเวนต์ครั้งไหนก็ตาม
เธอจะให้สัมภาษณ์แค่เรื่องงาน
เพราะถ้าเผลอถามเรื่องหัวใจขึ้นมาเมื่อไหร่
กู๊ดบายแบบไม่เห็นฝุ่นทันทีค่ะ
นี่ก็คือการย้อนรอยห้าปีซ้อนของนางเอก
ที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนสายบันเทิงตลอดนะคะ
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเจนนี่เทียนโพสุวรรณเนี่ย
ได้รับฉายาทั้งหมดหกครั้งนะคุณ

นานแล้วนะ ฉายาของเธอคือแอปแบ๊วจอมฉก
คือต้องมีแบ๊วฉกอยู่เนี่ยตลอดเลยนะ
กรณีที่ผัวพันเป็นข่าวมือที่สามของคู่รักคนดังหลายคู่นั่นเอง

กลายเป็นส่วนหนึ่งของนางเอกคนนี้ไปแล้วนั่นเองค่ะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ